มต่อชีวิตวันนี้พบกับชีวิตของแม่หัวใจนักสู้ที่ขอดูแลลูกชายป่วยติดเตียงด้วยกำลังและลมหายใจทั้งหมดที่มี
ล่าสุดนะคะก็มีอาการติดเชื้อทางปอดต้องมีเครื่องผลิตออกซิเจนอยู่ที่บ้านแล้ว
ถ้าแม่มีเงินมาจำห้าพันทางโรงพยาบาลให้เครื่องแม่เลย
ทุกวันนี้เงินห้าพันอะคงหายากอะ
ถ้าก๊อฟไม่ไหวแม่ก็ไม่ล้างก๊อฟ

แม่ก๊อฟก็อยู่ต่อ
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับคงจะเป็นเรื่องยาก
ถ้าในชีวิตเราต้องเจอทั้งความสูญเสียคนอันเป็นที่รัก
และภาระหนักที่ต้องดูแลคนป่วย
แต่ด้วยความแข็งแกร่งของหัวใจ
ทำให้ผู้หญิงคนนี้จำต้องกัดฟันสู้เพื่อผ่านมันไปให้ได้
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันเลยครับ

แต่ส่วนมากจะเป็นบอลจะไปคอยช่วยเพราะบอลเขาจะแข็งแรงกว่าก๊อฟ
เขาจะมีโรคลมชักเป็นโรคประจำตัวของเขาตั้งแต่สองขวบ
ถ้าเขาเจออากาศร้อนมากเขาก็จะชักเกร็งจะล้มตึงลงไปเลย
พอเกรงชักเขาจะต้องนอนถึงสองวันถึงจะค่อยแข็งแรงขึ้นมาอีกทีนึง
หนูเป็นหลานของแม่ตุ๊ก แม่ตุ๊กเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เล็ก
พ่อแม่แท้หนูทิ้งหนูไปแล้วหนูก็เลยเรียกแม่ตุ๊กว่าแม่ค่ะ
พี่บอลชอบซื้อขนมปังมาให้หนูกินค่ะ
พี่ก๊อฟก็เล่นกีต้าให้หนูฟังค่ะ
เมื่อประมาณห้าปีที่แล้วก็มาเจอวิกฤตใหญ่ก็คือน้องบอลป่วย
หมอบอกว่าเหมือนน้องจะติดเชื้อในกระแสเลือด

พอได้อยู่อีกสักประมาณอาทิตย์นึงเขาก็กลับมาปวดอีก

หมอเขาก็บอกว่าแม่ตอนนี้น้องน่าจะไม่ไหวแล้วนะ
วินาทีที่เรารู้ว่าเรากำลังเสียลูกแล้ว
มันเป็นความที่บอกไม่ถูกอะมันเหมือนมืดไปหมดอะ

แม่ตุ๊กเขาร้องไห้จนเป็นลมไปเลยค่ะ
แม่ไม่ต้องร้องไห้นะแม่ยังมีหนูกับพี่ก๊อฟอยู่นะ
หนูกับพี่ก๊อฟจะอยู่ดูแลแม่แทนพี่บอลเองค่ะ
พอหลังจากที่น้องบอลเสียชีวิตไปชีวิตก็กระท่อนกระแท่น
รายได้ก็ได้หายไปจากการที่ไม่ค่อยได้ไปขายของเสาร์อาทิตย์
เราต้องมารับภาระก็คือดูแลน้องเบลซึ่งเป็นลูกของน้องบอล
แล้วไหนจะหลานสาวอีกคนนึงก็คือน้ำฝน
จนมาช่วงจังหวะหนึ่งก๊อฟบอกว่าก๊อฟขอออกไปหางานทำ
เดือนแรกที่ได้เงินเดือนมาก๊อฟก็ให้แม่เลยห้าพัน
เขาก็ให้ทุกเดือนเดือนละห้าพัน
จนมาเดือนพฤศจิกาของปีหกสองวันนั้นเป็นวันลอยกระทง
โรงพยาบาลโทรมาว่าเจอก๊อฟอะรถคว่ำ
หมอบอกว่าต้องผ่าตัดด่วนน้องสมองบวมนะแม่เลือดคั่ง
ออกจากห้องผ่าตัดสามอาทิตย์น้องไม่ฟื้นเลย
เราเสียน้องบอลไปแล้วแล้วเหลือก๊อฟคนเดียว

คือถ้าเขาไปแล้วเราจะอยู่ยังไง

มันถึงเวลาที่แม่ต้องเอาน้องกลับแล้ว
ก็เลยตัดสินใจว่าตัวเองจะต้องออกจากงานแล้ว

กลับคิดย้อนหาบอลกับก๊อฟทันทีเลยว่า

เพราะเราจะมีลูกคอยช่วย
ตอนเวลาแม่ไม่อยู่หนูก็จะช่วยดูแลพี่ก๊อฟค่ะ

แล้วก็ให้ข้าวพี่ก๊อฟทางสายยางค่ะ

หนูกับพี่ฝนช่วยดูแลพี่ก๊อฟค่ะ

ให้กำลังใจพี่ก๊อฟค่ะ
บางทีหนูก็คุยกับพี่ก๊อฟค่ะ
แต่พี่ก๊อฟไม่คุยกับหนูเลยค่ะ

แล้วผมก็ไปเฝ้าน้าที่โรงพยาบาล
ผมก็ไปสักถามเขาแหละว่า

เขาเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวที่ต้องดูแล

ผมก็เลยยื่นมือมาช่วย
ผมก็แวะเวียนเข้ามาดูน้องก๊อฟ

พอเริ่มออกไปขายเสื้อผ้ามือสองอีกรอบนึง

ก็พยายามระวังตัวเองเต็มที่แล้วเวลาออกไปขายของจนผ่านมาติดจนได้
หมอก็เลยบอกว่าแม่จะกักตัวที่โรงพยาบาลหรือจะอยู่บ้าน
ก็เลยบอกขอกลับไปอยู่บ้านเพราะว่าห่วงลูกห่วงหลาน

หนูก็กักตัวอยู่ข้างบนห้องแล้วก็มีฝนกับเบลอยู่ข้างล่างกับก๊อฟ
เราก็จะมาแอบดูตรงช่องบันไดก็ใช้วีดีโอคอลคุยกับฝน

แม่เขาดูแลพี่ก๊อฟไม่ได้หนูกับเบลก็ต้องช่วยกันดูแลพี่ก๊อฟค่ะ
ก็ไม่กล้าเดินลงมาเพราะว่าช่วงสามวันแรกอาการไม่ค่อยดีแล้วมีไข้สูงเจ็บคอ
เดินก็ไม่ค่อยไหวด้วยเหนื่อยด้วย
หมอก็บอกว่าถ้าไม่ไหวผู้ป่วยเรียกรถโรงพยาบาลแล้วมาส่งเลย
ก็แข็งใจไปไม่ได้นะถ้าไปแล้วเด็กสองคนนี้จะอยู่ยังไงอีก
เป็นห่วงแม่ตุ๊กค่ะ ตอนนั้นหนูก็กลัวว่าจะติดโควิดไปด้วยค่ะ
แต่หนูเป็นห่วงแม่มากกว่า
ตอนนั้นพี่เอ๋มาช่วยดูแลหนูแล้วก็เบลแล้วก็พี่ก๊อฟแทนแม่ด้วยค่ะ ฝน
ช่วงที่พี่ตุ๊กเป็นโควิดกักตัวอยู่ข้างบนแล้วหลานเขาก็ไม่มีคนดูแล
ผมเองก็ซื้อข้าวซื้ออาหารซื้อขนมเข้ามาให้หลานเขากิน
แล้วก็เข้ามาเช็ดตัวน้องก๊อฟดูดเสมหะน้องก๊อฟ
ช่วงนั้นน้องก๊อฟเขาก็มีน้ำตาซึมออกมาเขาสงสัยเหมือนกันว่าแม่เขาหายไปไหน
ช่วงที่ป่วยเป็นโควิดอะไม่มีเงินซื้ออะไรให้เด็กกินแล้วก็ได้เอ๋เนี่ยค่ะ
ซื้อของให้ก๊อฟให้เบลกินให้ฝนกิน
ตอนนี้หายโควิดไปได้สิบวันแล้วค่ะยังไม่ได้กลับไปขายของซึ่งต้องหาทุนใหม่
ก็เครียดไม่มีเงินแล้วก็ไม่มีรายได้
ล่าสุดอะค่ะก็มีอาการติดเชื้อทางปอด
หมอก็เลยเลือกไปคุยว่าน้องต้องมีเครื่องผลิตออกซิเจนอยู่ที่บ้านแล้ว
ซึ่งเครื่องอันนี้ค่อนข้างจะราคาสูง
ถ้าแม่มีเงินมาจำห้าพันทางโรงพยาบาลให้เครื่องแม่เลย

ทุกวันนี้เงินห้าพันคงหายากอะ
แค่จะกินแต่ละวันก็ยังหายากเลย
เวลาเข้ามาข้างเตียงลูกก็บอกก๊อฟอดทนอีกนิดนึงนะ
ยังไงแม่ต้องหาเครื่องมาให้ก๊อฟให้ได้

สิ่งแรกที่จะทำหนูจะเอาไปมาจำเครื่องผลิตออกซิเจนมาให้ก๊อฟ
เครื่องตัวนี้สามารถที่จะต่อชีวิตลูกหนูได้
ถ้ายังมีเงินเหลือก็จะเอาไปลงทุนซื้อผ้ามาเก็บไว้ขายต่อ
ถ้าได้มีเงินลงไปลงทุนค้าขายอีกรอบนึงก็คิดว่าชีวิตต้องดีขึ้น
ตุ๊กเขาก็มีบ่นบ้างครับว่าเขาท้อเขาเหนื่อย
ผมก็บอกว่าเราต้องสู้ไปเพื่อวันข้างหน้าให้ดีที่สุดครับ
แม่ตุ๊เขาเป็นทั้งพ่อทั้งย่าทั้งแม่

แล้วถ้าหนูไม่มีแม่ตุ๊กหนูก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงค่ะ
หนูรักแม่ตุ๊กแล้วก็พี่ฝนแล้วก็พี่ก๊อฟแล้วก็พี่เอด้วยค่ะ
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวแม่ตุ๊กจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
แม่ตุ๊กสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับลูกเด็กน้อย
ต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะฮะจากภาพเรื่องราวชีวิตเนี่ย
ตุ๊กเจอวิกฤตหลายครั้งมากโดยเฉพาะวิกฤตที่เกิดขึ้นกับลูก
ตุ๊กจริงแล้วมีลูกสองคนถูกไหมครับ

วิกฤตแรกที่เกิดขึ้นกับลูกคนเล็กก็คือเสียชีวิต

เหมือนน้ำท่วมบ้านแล้วมีเครื่องดูดแต่เครื่องดูดน้ำมันจะเป็นเครื่องเล็กอะค่ะ
แล้วเขาเหมือนใช้ทางปากดูดสายยางอะค่ะ
พอดูดขึ้นมาคือน้องบอลสำลักน้ำแต่เขาไม่ได้บอกแม่จนมาน้องมาบ่นว่าน้องปวดขา
น้องบอกว่าแม่บอลไม่ไหวแล้วก็เลยพาไปโรงพยาบาลค่ะ
แล้วคุณหมอเขาก็เลยขอเจาะเลือดก็คือเลือดก็กลายเป็นเหมือนติดเชื้อในกระแสเลือด
คุณหมอก็เลยบอกว่าให้นอนโรงพยาบาลเลยเพื่อที่จะให้ยาฆ่าเชื้อ
แล้วพอกลางคืนนะคะประมาณสักตีสี่คุณหมอก็โทรมาบอกว่าน้องหัวใจหยุดเต้นไปเฉย

ไม่ขึ้นจนเอาน้องลงไปอยู่ในไอซียูประมาณสามชั่วโมงจนเลือดออกตามท่อ
หมายถึงท่อคือหายใจอะเหรอครับ เลือด ออกหมดเลย ใช่ค่ะ เหมือนกับข้างในแตกแล้วใช่ค่ะจนมาสิบเอ็ดโมงอะคุณหมอบอก

เขาก็เข้ามากอดค่ะเขาก็บอกว่าแม่แม่ยังมีก๊อฟนะก๊อฟดูแลแม่ได้ก๊อฟไม่ทิ้งแม่ไปไหน
ก็ยังเหลืออีกคนนึงเนาะที่เป็นตัวแทนอยู่นะครับที่เป็นกำลังใจในช่วงนั้นนะครับ
นี่พอบอลเขาเสียชีวิตไปแล้วครอบครัวเราชีวิตเปลี่ยนเลยไหมครับพลิกไหม
ก็ช่วงที่น้องบอลเสีย ก็ยังไม่ลำบากมากเท่าไหร่แต่ก็คือเริ่มมีค่าใช้จ่ายคือน้องเบล
ย่าก็ต้องมารับค่านมน้องค่าอะไรอย่างนี้ค่ะ เห็นบอกว่าเขาก็พยายามที่อยากจะช่วยน้องก๊อฟอะ
ใช่ค่ะเขาก็ไปหางานทำข้างบ้านเขาจะเปิดอู่เป็นซ่อมรถเล็กอะค่ะ
แล้วน้องก็ไปช่วยเขาช่วยหยิบช่วยจับจนคนที่เขาทำงานที่อู่เนี่ยค่ะหางานให้ทำ
ก๊อฟก็เลยได้ไปทำงานที่อู่ซึ่งเป็นรายเดือนนะคะอืมก๊อฟก็ได้อยู่ประมาณเก้าพัน
เขาก็จะให้แม่เดือนละห้าพัน ค่ะให้ทุกเดือนให้แต่เขาทำงานอยู่ได้แค่ไม่ถึงหกเดือนแล้วรถเขาก็มาคว่ำ โอ้เหรอ
นี่ครับคุณผู้ชมวิกฤตที่สองที่เกิดขึ้นกับลูกชายอีกคนนั้นก็คือไปเกิดอุบัติเหตุ
ใช่ค่ะคือวันนั้นเป็นวันลอยกระทงเขาก็มาบอกว่าขอก๊อฟออกไปลอยกระทงได้ไหมเขาก็อยากออกไปหาเพื่อน
ก็เลยบอกว่าก๊อฟรีบไปแล้วก๊อฟรีบกลับนะพอประมาณสักสี่ทุ่มอะเขาก็โทรมาบอกว่าเดี๋ยวก๊อฟจะเข้าบ้านแล้ว
ประมาณตีสาม ก็มีคนโทรเข้ามาบอกว่าตอนนี้ น้องอะไม่ได้สติอยู่ที่โรงพยาบาล
ตอนที่ได้รับโทรศัพท์ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างแม่ สั่นก็คือตกกระใจแบบภาวนาว่าอย่าให้ลูกเป็นอะไรเยอะ
หมอเขาบอกว่าต้องผ่าตัดด่วนนะตอนนี้น้องสมองบวม ถ้าไม่ผ่าตัดอะน้องเสียชีวิตร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตอนนี้ โอ้โห
ก็เลยให้คุณหมอเขาผ่าตัดเกือบสองเดือนน้องเริ่มลืมตา แต่คุณหมอก็บอกว่าแม่น้องอะกลับมาเหมือนเราเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
เขาก็ถามว่าแม่จะยังไงถ้าเกิดอะไรขึ้นก็เลยบอกว่า ยังไงก็ได้ให้น้องให้อยู่กับเราอะอยู่ในสภาพไหนก็ได้เพราะว่าเสียน้องบอลไปแล้วไงแล้วคือตอนนั้น
เราเสียอีกไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วค่ะก็คือรู้สึกว่าถ้าเสียก๊อฟไป ไม่รู้จะอยู่เพื่ออะไรแล้วอะค่ะ
อยู่โรงพยาบาลมานั่นก็ใช้เวลาประมาณสามเดือนกว่า แต่ตอนนี้ว่าการที่ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเห็นบอกว่าตอนแรกๆอะแม่ก็ไปฝากศูนย์เหมือนกัน เพราะ ว่าแม่ต้อง ทำงานประจำถูกไหมครับ ค่าใช้จ่ายมันแพงมันสูงมาก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ฝากไว้ที่ศูนย์ ใช่ค่ะ
ค่าศูนย์นะเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน ถ้ารวมของใช้ทั้งหมดที่กะประมาณไว้ก็อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเดือนนึงซึ่งเงินเดือนแม่ตอนนั้นน่ะก็ได้แค่ สองหมื่นสี่พัน มันก็แทบจะไม่มีเหลือเลย
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมแม่แม่เริ่มเป็นหนี้แล้วไหม เพราะว่าเงินเดือนมันต้องหมดไปกับการที่ดูแลพี่ก๊อฟ ถูกไหมคะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ

ผู้หญิงคนนี้สู้จนนาทีสุดท้าย

ก็เลยต้องย้ายออกจากศูนย์เหรอครับ

แล้วตอนนั้นก็คือบ้านก็โดนยึดด้วย
ก็เลยตัดสินใจว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยหาบ้านเช่าเอาอะไรอย่างนี้
คิดอย่างนี้ก็เลยตัดสินใจลาออกจากงาน

หลังจากที่แม่ออกจากงานแล้วเนี่ย
แล้วต้องมาดูแลลูกก๊อฟเนี่ยแม่หารายได้จากอะไรอะครับ
ยืมเงินเพื่อนมาไปเอาผ้ามือสองมาขายตามตลาดนัดนะคะ
ขายได้อยู่ประมาณสักยังไม่ถึงเดือนก็ติดโควิด

แม่ติดปีที่แล้วเป็นเดลต้าก็เอามาติดก๊อฟอีก
พอน้องติดโควิดน้องก็เริ่มไม่ดี
คุณหมอบอกว่าน้องอาจจะไม่รอดแล้วเพราะลงปอดน้องเยอะแหละ
คุณหมอเขาก็ช่วยเขาก็ให้ยาทุกทางจนปอดก๊อฟเริ่มเริ่มดีขึ้น
แม่แล้วตอนนี้พี่ก๊อฟอาการเป็นยังไงบ้าง
คือเมื่อเดือนกุมภาน้องมีปอดติดเชื้อ
ก็คืออยู่ไอซียูประมาณเกือบสิบวัน
เพราะว่าน้องเป็นที่เนื้อเยื่อปอดไม่ได้เป็นที่ในตัวปอด
แล้ววันที่ออกจากโรงพยาบาลค่ะคุณหมอก็บอกว่า
น้องน่าจะต้องใช้เครื่องผลิตออกซิเจนแล้วนะแม่
เพราะว่าน้องเสมหะเยอะแล้วเหมือนน้องหายใจไม่ค่อยได้
ต้องใช้เครื่องผลิตออกซิเจนซึ่งเครื่องนี้มันราคาประมาณสามแสน
แต่คุณหมอก็ใจดีก็ทำเรื่องว่ามาขอเครื่อง
แต่ต้องมัดจำเครื่องห้าพันแล้วก็เลยบอกเขาว่าขอผ่อนได้ไหม
ทางโรงพยาบาลบอกว่าไม่ได้แต่ก็คือจะเก็บเอกสารแม่ไว้ก่อนนะ
ถ้าแม่มีตังค์แม่มาเอาเครื่องเลย
โรงพยาบาลไม่ได้ยึดเงินนะคะแต่เครื่องคืนก็คือจะคืนเงินให้
เห็นบอกว่านะเมื่อคืนนี้ครับคุยอะไรกับลูก
เมื่อคืนก็เลยบอกก๊อฟว่าก๊อฟอดทนนะเดี๋ยวแม่ไปรายการ
ถ้าแม่ได้เงินแม่จะไปเอาเครื่องให้ก๊อฟเลย
มันจะได้มาละลายเสมหะให้ก๊อฟแล้วก๊อฟจะได้หายใจสะดวก

คิดว่าลูกรับรู้เพราะน้ำตาลูกไหลอะ
น้ำตาเขาจะไหลแบบข้างเวลาที่คุยกับเขาหรือกอดเขา
แต่ก็จะบอกเขาเสมอนะว่าก๊อฟก็ถ้าก๊อฟไม่ไหวอะ
แม่ก็ไม่ล้างก๊อฟก๊อฟอยากหลับก๊อฟหลับไปเลย

ก็อยู่ต่อแม่ดูแลก๊อฟได้
ก็จะดูแลเขาจนถึงที่สุดก็บอกเขาอย่างนี้
จนกว่าหนูจะไม่ไหวหรือหนูจะหลับไปเอง
แต่อย่าให้หนูทรมานก็บอกกับลูกอย่างนี้ค่ะ

ไม่นะคะเพราะว่า เห็นหน้าก๊อฟแล้วเห็นหน้าเด็กสองคนนี้
มันมีความรู้สึกว่าถ้าเราไม่ไหวแล้วเขาจะอยู่ยังไงกัน
แล้วอย่างก๊อฟอะคิดว่าก๊อฟเขาสู้อยู่ไงคะ

แล้วเอกเข้ามาช่วยดูแลอะไรในครอบครัวนี้บ้างครับ
ส่วนตัวแล้วผมเป็นพนักงานขับรถรับส่งพนักงาน

เช้ามาก็จะเข้ามาดูแลน้องก๊อฟตั้งแต่เจ็ดโมง

แล้วก็จะคอยอยู่ดูแลน้องก๊อตจนถึงห้าโมงเย็น
เพราะว่าห้าโมงเย็นเนี่ยต้องไปรับพนักงานอีกแล้วครับ
สาวน้อยอยู่บ้านทำอะไรกันบ้างคะ
ก็เก็บบ้านกวาดบ้านถูบ้านล้างจาน
แล้วพี่ก๊อฟล่ะลูกหนูดูแลกันยังไงบ้างเออ
หนูก็ให้ข้าวให้น้ำแล้วก็ให้ยาค่ะ

ตอนที่ดูดเสมหะหนูก็จะจับมือตลอดให้เป็นกำลังใจค่ะ
น่ารักมากหนูวันนี้อยากให้กำลังใจอะไรกับแม่บ้างลูก

หนูก็อยากบอกว่าแม่สู้นะ
แม่ครับวันนี้ถ้าเผื่อว่าได้ทุนไปต่อชีวิต
จริงแล้วแม่จะนำทุนไปต่อชีวิตอะไรก่อนเป็นอันดับแรกครับ
จะไปโรงพยาบาลก่อนไปเอาเครื่องผลิตออกซิเจนให้ลูกก่อน
แล้วก็ถ้าเหลือก็ค่อยเอาไปเอาผ้ามาขายต่อค่ะ

ใช่เพราะตอนนี้น้องเสมหะเยอะมากถ้าได้มาก็คือจะพ่นน้ำเกลือได้ด้วย
แล้วจะทำให้น้องหายใจได้คล่องเสมหะน้องก็อาจจะลดลง
ไม่เสี่ยงกับการที่จะลงปอดอาการเขาก็จะดีขึ้นเรื่อยคิดว่านะคะ
ผมก็เชื่อนะครับว่าวันนี้ ยังไงน้องก๊อฟก็ต้องได้เครื่องนี้แน่ นะครับ
แล้วรวมทั้งแม่ด้วยเนาะก็ต้องทำอาชีพต่อไปเพื่อที่จะได้มีเงินมาจุนเจือครอบครัว
เพราะอีกหลายปากท้องซะเหลือเกินค่ะล้มไม่ได้นะ
ต้องสู้นะพวกเราทุกคนขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
และวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับทางรายการเกมต่อชีวิตของเรานะครับ
ภาพถ่ายครอบครัวมามอบไว้ให้เป็น ที่ละลึกนะครับ
ผมเชื่อว่าภาพถ่ายของครอบครัวเป็นภาพแห่งความทรงจำที่ดี
และผมขอให้ครอบครัวนะครับมีรอยยิ้มเหมือนในภาพนี้ตลอดไปนะครับ

คุณผู้ชมครับตราบใดที่หัวใจของคนที่ขึ้นชื่อว่าแม่ยังคงเต้นอยู่

ยังพอมีเวลาให้แม่คนหนึ่งสามารถดิ้นรน
เพื่อดูแลลูกให้ดีที่สุด
เหมือนอย่างที่แม่ตุ๊กทำในวันนี้นะครับ
เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้พวกเขาสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนและกล่องโบนัสลุ้นล้านไปให้ได้
และพิเศษสุดตลอดเดือนพฤษภาคมนี้เลยนะครับ
เรามีเกมให้กับคุณผู้ชมได้ร่วมสนุก
กติกาจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันเลยครับ
ขอเชิญแฟนรายการร่วมสนุกลุ้นรับรางวัลจากรายการเกมต่อชีวิต

ร่วมกับหน้าจอโทรทัศน์หรือหน้าจอมือถือ
ที่กำลังออกอากาศรายการเกมต่อชีวิต
แล้วนำไปโพสต์พร้อมตอบคำถามใต้โพสต์
ประจำวันในเพจเฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต
คำตอบใดที่ตอบถูกและโพสต์ภาพถ่ายเซลฟี่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
มูลค่าห้าร้อยบาทจำนวนหนึ่งรางวัลไปเลย
รีบหน่อยนะครับเพราะหมดเขตเที่ยงคืนของวันนี้
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
เรามีโจทย์ทั้งหมดสี่ข้อนะครับข้อละ ห้าพัน บาท
แบ่งเป็นตอบคำถามสามข้อและเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ
และไม่ว่าครอบครัวจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับ
ล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน

ดีนะมาสู้เพื่อคนครอบครัวเรานะครับ
แล้วก็ต่อชีวิตให้กับลูกชายด้วยนะครับแม่ตุ๊ก

จะส่งใครมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

คำถามมีด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่อง
เรื่องนี้เอ๋มั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นนะครับ
แล้วเดี๋ยวเรื่องที่เหลือค่อยว่ากันนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องขับรถรับส่งครับ
เชี่ยวชาญเรื่องนี้ยังไงครับ

รับจ้างขับรถรับส่งพนักงานโรงงานเหรอครับ

โชเฟอร์แล้วก็ผู้ที่มีอาชีพขับรถทั้งหลายนะครับ
ด้วยความปลอดภัยนะฮะคงจะรู้กฎจราจร
สิ่งหนึ่งเลยจะบอกกับผู้ที่ขับขี่ยวดยานพานะ
นั่นก็คือการรัดเข็มขัดนิรภัย

คำถามอยู่กับเข็มขัดนิรภัยนี่แหละครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผู้ขับขี่หากไม่คาดเข็มขัดนิรภัย มีโทษปรับกี่บาท
ตัวเลือกที่หนึ่ง ห้าร้อยบาทต่อคน
ตัวเลือกที่สอง หนึ่งพันบาทต่อคน

ข้อนี้ก็เลยต้องเดาเอาล้วนเลยครับ
ถึงแม้จะมีอาชีพขับรถรับส่ง
แต่คุณเอ๋ก็ยังไม่เคยทำผิดกฎจราจรเลย
แล้วข้อนี้คุณเอ๋จะตอบถูกไหม

ขอตอบข้อสองครับหนึ่งพันบาทต่อคนครับ
ตัวเลือกที่สอง หนึ่งพันบาทต่อคนครับ

เพราะว่าไม่ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้ครับ
เอาละตัวเลือกที่สอง หนึ่งพันบาทเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ถูก เฮ้ย ผิด

บาทต่อคนนะครับคุณเอ๋
รถยนต์ส่วนบุคคลหรือรถกระบะรถแท็กซี่
คนขับหรือผู้โดยสารเนี่ยนะครับ

มีโทษปรับห้าร้อยบาทต่อคนนะครับ
ตอนนี้คุณเอ๋ยังไม่หมดหน้าที่ครับ
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ขอเลือกน้องฝนครับ น้องฝนนะครับ

ก็คือเรื่องจังหวัดสมุทรสาคร

ภาษาไทยป๕

ขอเชิญน้องฝนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ป๕เนี่ยจะต้องเคยเรียนสำนวนมาแล้วแน่

ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งรู้จักไหมลูก

แปลว่าเพราะ

ก็คือคนสวยสวยเพราะแต่งตัวด้วยนะลูกนะ
เอาละยกตัวอย่างมาให้เนี่ยคือ
สำนวนระดับภาษาไทยปห้าทั้งนั้นเลย

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
การลงทุนหรือลงแรง
โดยเกิดประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น
ตรงกับสำนวนใด

เคยได้ยินสุภาษิตเขาพูดว่า

แต่ว่าคำเลือกสุภาษิตสองอัน

เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ

ตีงูให้กากินนะครับ

ตีงูให้กากินเป็นคำตอบที่
งูให้กากินนะครับมีความหมายว่าการลงทุนหรือลงแรงโดยเกิดประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น
เหมือนใช้ความกล้าตีงูพองูตายเนี่ยก็เอาไปทำประโยชน์อะไรไม่ได้
กลายเป็นอาหารของฝูงกาเท่านั้นเองนะครับ
ตอนนี้ช่วยครอบครัวไปได้แล้วหนึ่งข้อนะครับครอบครัวแม่ตุ๊กนะครับ
จากจังหวัดสมุทรสาครตอบไปแล้วสองข้อถูกหนึ่งข้อตอนนี้ได้รับทุนสะสมต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปคะ

เบลนะลูกนะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องเบลลูก
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องครับก็คือเรื่องจังหวัดสมุทรสาครและผลไม้สุดโปรด

ผลไม้สุดโปรดนะครับขอเชิญน้องเบลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แต่ว่าหนูที่เคยหนูกินมันก็เป็นลูกเล็ก

หนูว่ามีอะไรที่ใหญ่กว่าสตอเบอรี่บ้าง

ทำไมถึงเป็นสตรอเบอรี่

เดี๋ยววันนี้สตอเบอรี่ที่เราจะมาให้ชิมเนี่ยไม่ได้เป็นลูกลูก
แต่จะมาในลักษณะของแจม

เอาล่ะเคยนะครับเพราะฉะนั้นขออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ด้วยครับ
นี่ลูกเบลมานี่ลูกมามามา
มีขนมปังนะลูกทั้งสองจานเลยแล้วก็มีแจมด้วยนะลูก
หนูเคยกินแยมสตอเบอรี่แล้วใช่ไหมลูก
แยมแยมอะไรที่หนูเคยกินบ้างรสอะไรบ้าง

เอาเหรอลูกเหรอเออเนี่ยอันนี้มันมีทั้งสตอเบอรี่มีลาสเบอรี่ไม่รู้ว่าจานไหนนะลูกนะ
เดี๋ยวลุงให้หนูชิมก่อนเลยนี่หนูมาหนูทาเลยลูกป่ะ
หนูทานี่เลย

ที่ให้น้องเบลมาชิมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันเป็นคำถามอยู่ในนี้
เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จานใดคือแยมสตอเบอรี่ ตัวเลือกที่หนึ่งจานที่หนึ่งตัวเลือกที่สองจานที่สอง หนูชิมแล้วแยมที่หนึ่งมันหวานกว่า แยมที่สองค่ะหนูคิดว่าต้องเป็นแย

นั่นก็คือ ลาสเบอร์รี่ครับ ตอนนี้นะครอบครัวแม่ตุ๊กจากสมุทรสาครนะครับตอบไปแล้วสามข้อถูกสองข้อได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นบาท ตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ
คุณผู้ชมครับยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนั่นก็คือเกมสำหรับ
ครอบครัวครับ ช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อนะครับว่าครอบครัวแม่ตุ๊กนะครับจะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่จะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้าน
บาทกลับไปบ้านได้หรือเปล่ากับกล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ

คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะครอบครัวก็ตอบไปแล้วสามข้อนะครับสะสมเงินทุนอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท และเรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อด้วยกันนะครับถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาทีก็สะสมเงินทุนเพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะครับมาลุ้นกันต่อครับว่าครอบครัวจะทำสำเร็จหรือไม่ครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แม่ตุ๊ก ขอถามหน่อยอาชีพ
ปัจจุบันนี้ก็คือขายเสื้อผ้ามือสอง ใช่ไหมครับ ตลาดอะไรส่วนใหญ่ที่แม่ไปขาย ค่ะ ค่ะ จะเป็นวัดคลองตันที่อยู่อำเภอบ้านแพ้วค่ะ มีเยอะค่ะ ค่ะ แล้วแม่มีลูกค้าประจำไหมคะ มีเยอะนะ ฝากด้วยนะครับ อุดหนุนจุนเจือกันด้วยนะครับ ที่ตลาด วัดคลองตันนะครับ เอาละเกมสำหรับครอบ วัดคลองตันนะคะ ค่ะ
ครัวในวันนี้นะครับจะเกี่ยวกับ ขายเสื้อผ้า แล้วสำหรับเกมเกมนี้ครับครอบครัวจะส่งใครขึ้นมาเป็นตัวแทนต่อชีวิตครับ แม่ตุ๊กเชิญครับ และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ อันนี้คือเสื้อผ้าที่จะขายจริงใช่ไหมครับ ที่จะขายจริงๆเลยนะครับมีราวเหล็ก ใช่ค่ะ
มีอะไรไปอย่างเงี้ยเหรอครับ แล้วเวลาไปตั้งใครช่วยตั้งอะ แม่ครับเดี๋ยววันนี้จะตั้งร้านขายเสื้อผ้ากันตรงกลางรายการเรานี่แหละวันนี้ต้องการผู้ช่วยไหมครับ ใครดีครับ เชิญพี่เอ๋เลยครับมาเป็นผู้ช่วยครับ ค่ะ ตั้งคนเดียวค่ะ ต้องการค่ะ เอาพี่เอ๋ค่ะ วันนี้สองคนจะแบ่ง
ที่กันยังไงเอ่ย ช่วยกันเลย ช่วยกันเลย มันแบ่งไม่ได้ครับคือต้องช่วยกันเลย ต้องช่วยกันเหมือนตั้งราวก็ต้องช่วยกันจับนะฮะ
ตั้งแล้วแล้วก็แขวนเสื้อผ้าเสร็จสับเรียบร้อยพร้อมที่จะขาย
นั่นหมายถึงเสร็จเรียบร้อยทุกกระบวนการถูกไหมครับ

เอาละครับคุณผู้ชมครับโจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ตั้งร้านขายเสื้อผ้าภายในเวลาสามนาที
ร้านเสื้อผ้านะครับแต่ละลาวนะครับก็จะมีเสื้อแขวนอยู่สามสิบตัวด้วยกันนะครับ
สามสิบ สามสิบ สามสิบนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอให้โชคดีนะครับ

ได้
ขอบคุณค่ะ

๒นาทีห้าสิบวินาที

เอาล่ะครอบครัวแม่ตุ๊กจากสมุทรสาครนะครับ
ตอบไปแล้วสี่ข้อถูกสามข้อ
ได้รับทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่
เท่านั้นยังไม่พอนะครับคุณผู้ชมครับ

ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องมาช่วยกันลุ้นต่อว่า

จะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุด

กล่องโบนัสลุ้นล้าน
กติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ก็จะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดย
ตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้าน
บาท วันนี้ถ้าออกมาเกมต่อชีวิตแบบนี้สี่กล่องนะครับ

วันนี้ครอบครัวจะส่งใครมาเป็นตัวแทนหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ

โอกาสอยู่ตรงหน้าแล้วหนึ่งล้านบาทอยู่ในกำมือแม่แล้วนะ

เอาแล้วเอาแล้ว

ล้าน

โอ้ย
แสน
ตอนนี้กล่องโบนัสหมุนมาอยู่ที่
สามพัน บาทแล้วสามกล่องเหลือเพียงกล่องเดียวเท่านั้นครอบครัวแม่ตุ๊กก็จะรับ
เงินโบนัสไปเลยหนึ่งแสนบาทไป
กันครับ กล่องโบนัสหมายเลขหนึ่งนะครับ สามพัน บาท กล่องโบนัสหมายเลขสองนะครับ สามพัน บาทกล่องโบนัสหมายเลขสามครับเกมต่อชีวิตมีมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ และกล่องโบนัสหมายเลขสี่ สามพัน บาท ในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับสรุปกันหน่อยนะฮะครอบ
แม่ตุ๊กจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ได้รับโบนัสนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
และเงินทุนต่อชีวิตสะสมอีกหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
รวมทั้งสิ้น สองหมื่นหกพัน บาท
วันนี้มันอาจจะยังไม่ใช่โชคของเรา
แต่ผมเชื่อเลยว่าวันนี้ที่แม่จะต้องยิ้มออกแน่
เพราะว่ายังไงก็ได้ถังออกซิเจนแน่ นะครับ
ให้กับลูกชายได้ต่อชีวิตกันแน่ในวันนี้นะครับ
ขออนุญาตฝากครอบครัวแม่ตุ๊กไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดพร้อมที่อยากจะช่วยเหลือ
ไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมผู้ใหญ่ก็ดีนะครับ
หรือว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ดีที่ช่วยกับผู้ป่วยติดเตียงได้นะครับ
วันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีแต่สิ่งดีเข้ามา

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
และกล่องโบนัสลุ้นล้านได้ในเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อน

ชีวิตฉันเคยเป็นเสาหลักให้กับทุกคนในครอบครัว
ทุกวันนี้ฉันแทบจะกลายเป็นคนพิการ
กลายมาเป็นภาระให้น้องให้หลานคอยเป็นห่วง
รู้สึกท้อแท้มากบางครั้งจะฆ่าตัวตายเลยนะ
อยู่ไปคือเป็นภาระของเขา

เราต้องรักกันเราจนเราก็ต้องสู้

โปรดติดตามตอนต่อไป